ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวดูคลิปเหตุการณ์ตรงนี้หน่อยนะฮะ
คลิปเนี่ยยาวแค่ยี่สิบหกวินาทีนะแต่ว่า
วัยรุ่นคนนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาถูกตำรวจเนี่ยดึงตัวเข้าไปในป้อม
แล้วก็ไปซ้อมเขาหลังจากมีปัญหากันเกี่ยวกับเรื่องการจับรถจักรยานยนต์แถวราชบุรณะกรุงเทพนะฮะ
แต่ว่าทางตำรวจเขาก็ชี้แจงแล้วเดี๋ยวลองฟังตำรวจด้วยนะครับ

โอ้โห เฮ้ยโอ้โหโดนซ้อมขนาดนี้เลย พี่ซ้อม

เป็นเสียงของเพื่อนของวัยรุ่นชายที่ถูกดึงเข้าไปในป้อมนะฮะ
ตะโกนมาว่าโอ้โหพี่ซ้อมเลยเหรอพี่ล็อกคอเลยเหรออะไรประมาณอย่างนี้

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นห้าทุ่มนะคืนวันที่เก้า
ที่ผ่านมานะฮะเก้าเมษายนแถวจุดกลับรถวัดสน
เขตราชบุรณะกรุงเทพ
คนที่เขาเป็นเจ้าของรถเจ้าของคลิปเขาก็เอาไปโพสต์เอาไว้
ตำรวจมาทำกับเขาแบบนี้ได้

วันนี้คุณเนติชาวผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับไปที่จุดเกิดเหตุ
คือป้อมตรงจุดเกิดเหตุในคลิปเนี่ย วันนี้มีกรงเหล็กปิดอยู่นะฮะ
ชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าไม่เห็นเหตุการณ์กันเหมือนกันนะตอนที่เขา
เกิดเหตุกันแต่เราได้คุยนี่นี่ตรงป้อมตรงนี้นะฮะที่เขาบอก
ได้คุยกับคนที่อยู่ในเหตุการณ์คนหนึ่งนะครับเขาชื่อเพชรอายุ
ปีบอกว่าตัวเขาเนี่ยคืนวันนั้นเขาขี่จักรยานยนต์มากับเพื่อน
ส่วนรถที่ขี่มาเนี่ยเป็นรถของไว้ ไว้ก็คือ วัยรุ่นชายที่ถูกตำรวจดึงเข้าไปในป้อม
ที่เพื่อนเขาบอกว่าพี่เป็นล็อกคอมันพี่ไปซ้อมเขาเหรออะไรอย่างนี้
เนี่ยคือเพชรบอกว่าขี่จักรยานยนต์ของไว้มาไว้นี่เป็นรุ่นน้องที่โรงงาน
พอขี่รถมามาเจอด่านแถววัดสนตำรวจเนี่ยเรียกตรวจแต่ตัวของเพชรบอกว่าผมก็ลืมเอาบัตรประชาชนมา
ใบขับขี่ก็อยู่ที่โรงงาน มีแต่รูปถ่ายใบขับขี่ที่อยู่ในโทรศัพท์มือถืออะไรประมาณอย่างนี้
ส่วนเพื่อนที่มาด้วยกันก็ไม่มีใบขับขี่เหมือนกันตำรวจก็เลยบอกว่าอ้าวถ้าอย่างนั้นเนี่ย
ใครเป็นเจ้าของรถต้องมาแสดงตัวตนเพราะว่ารถนี้ไม่ใช่ของคนขี่มากับคนที่ซ้อนมา
เพชรบอกว่าผมก็โทรตามไว้ ไว้ก็มาที่ด่านนะด่านวัดสนนะครับแถวเขตราชบุรณะกรุงเทพ
มาถึงเอ้าไว้เจ้าของรถก็ไม่มีใบขับขี่อีก อันนี้เขาอ้างนะเพชรเขาอ้างว่าตำรวจเนี่ย
แจ้งว่าเอาเป็นว่าต้องเสียค่าปรับ สามพัน บาทถึงจะเอารถไปได้ต้องยึดรถไว้ก่อน
ไว้เขาก็ตกลงเขาก็โทรหาแม่ให้โอนเงินมาเพื่อเสียค่าปรับ แต่ระหว่างเนี้ยระหว่างกำลังรออะไรต่างๆนานาเนี่ย
เพชรอ้างว่าตำรวจเนี่ย ให้อาสาตำรวจ ขี่รถจักรยานยนต์ของไว้เพื่อจะเอารถไปเก็บที่โรงพัก
ไว้ก็เลยวิ่งเข้าไปขวางแล้วก็ดับสวิตช์กุญแจรถ จากนั้น มันก็เกิดการเนี่ยกระทบกระทั่งอะไรกันเกิดขึ้น
แล้วตำรวจเนี่ยก็เลยดึงไว้เนี่ยเข้าไปในป้อมก็เป็นไปตามคลิปอะไรประมาณอย่างนี้
อันนี้เขาเล่าให้เราฟังอย่างนี้นะ ส่วนนี่นะฮะท่านผู้ชมครับ ที่คุณเนติชาวคุยด้วยอยู่เนี่ย
นี่คือไว้เจ้าของรถจักรยานยนต์อายุสิบแปดปี วันนี้มาที่สอนอราชบุรณะมากับพ่อนะฮะ
ไว้บอกว่าวันนั้นเนี่ยมาที่ด่านนะเพื่อจะมายืนยันว่าเป็นเจ้าของรถหลังจากเพื่อนรุ่นพี่เนี่ยถูกตำรวจจับ
ก็พยายามบอกกับตำรวจว่าพี่ผมขอเคลียร์ที่หน้าด่านเลยได้ไหม แต่ตำรวจบอกไม่ได้ต้องไปเคลียร์ที่โรงพัก อืม
ต้องไปเสียค่าปรับอะไรที่โรงพัก ไว้บอกว่าไว้ก็เลยบอกกับตำรวจว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ย
ผมขอเอาเอกสารใต้เบาะได้ไหมจะได้แสดงว่าเออเนี่ยรถผมอะไรยังไง
ตำรวจก็ไม่ยอมให้เปิดใต้เบาะอีกกำลังเจรจาอะไรกันอยู่ไว้บอกผมก็สูบบุหรี่ไปด้วย
อยู่ดีตำรวจเนี่ยมาแจ้งข้อหาผมว่าสูบบุหรี่ในที่สาธารณะ แล้วเข้ามาล็อกตัวใส่กุญแจมือแล้วดึงตัวผมเข้าไปในป้อม
ตอนอยู่ในป้อมผมถูกล็อกคอเอามือไขว้หลังล็อกกุญแจมือถูกแทงเข่าเข้าที่ท้องสี่ครั้ง
เนี่ยมีรอยฟกช้ำไปหมดเนี่ยไว้เขาบอกเนี่ยดูเนี่ยผมเนี่ยต้นคงต้นคอแขนเอวมีรอยเต็มไปหมด
เท่าที่จำได้ มีตำรวจประมาณหกคนเข้ามาลุมกันทำร้ายผม ซึ่งตำรวจบอกว่านี่ฮะเขาเปิดให้เราดู
เขาบอกเนี่ยแผลเต็มตัวไปหมด อ่าซึ่งไว้ไว้เขาเขาบอกกับเรานะเขาอ้างว่าตำรวจเนี่ยบอกเขาว่า
สาเหตุที่ลงไม้ลงมือกับเขาเนื่องจากตัวเขาเนี่ยขัดขืน ซึ่งเขาก็ยอมรับว่าเขามีการดิ้นขัดขืนจริง
แต่ไม่ให้ดิ้นได้ยังไงอยู่ดีถูกจับใส่กุญแจมือเขาก็ตกใจ

เอามือไขว้หลังล็อกกุญแจมือครับก็เข้าไปโดนเข้าไปในป้อมผมก็ โดนหกคนลุม ผมก็นอนอยู่
ส่วนพ่อของไว้ที่บอกกับเราเนี่ยบอกว่าเขาก็อยากมาถามตำรวจว่าเออทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่ากับลูกชายของเขาเดี๋ยวจะไปตรวจร่างกายแล้วก็จะดำเนินการกันต่อไปเ พราะไม่อยากให้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับใครอีก ค่ะ
กับการสอนอราชบุรณะนะฮะพันธบทเอกสุกฤตมังคลสวัสดิ์นะฮะ
ทางด่านเขาก็เรียกให้หยุดตรวจนะเพื่อตรวจสอบพบว่าไม่สวมหมวกกันน็อกด้วย
ไม่มีใบอนุญาตขับขี่ด้วยอุปกรณ์ส่วนควบต่างต่างของรถก็ไม่สมบูรณ
ไม่ใช่เจ้าของรถด้วยก็เลยแจ้งข้อหาให้วัยรุ่นคนนั้นรับทราบ
แล้วก็ให้ติดต่อเจ้าของรถเนี่ยมายืนยันเจ้าของรถก็มาก็คือไว้
พอเดินทางมาถึงตำรวจก็แจ้งข้อกล่าวหาให้ทราบ
และจะนำรถมาเก็บมาตรวจสอบที่สอนอราชบุรณะ
แต่ไว้เจ้าของรถไม่พอใจเอะอะโวยวายพยายามขัดขวางเจ้าหน้าที่
ไม่ยอมให้เอารถไปตำรวจก็เลยแจ้งว่า
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวคุณจะมีข้อหาเพิ่มนะ
อย่างส่งเสียงทำให้เกิดเสียงหรือกระทำความอื้ออึง
โดยไม่มีเหตุอันควรอะไรอย่างนี้ ไว้ก็ยิ่งไม่รับฟัง
ไม่ยอมอะไรเลยสุดท้ายเจ้าหน้าที่ก็ต้องควบคุมสถานการณ์
ด้วยการคุมตัวไปเข้าไปในป้อม
แต่ยืนยันว่าไม่มีการทำร้ายร่างกาย
ยืนยันว่าตำรวจไม่ได้ทำร้ายนะฮะตรงนั้นเป็นการควบคุมตัว
เนื่องจากเขาขัดขืนนะครับเขาขัดขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ
ตรงนั้นแล้วก็เป็นการปฏิบัติในสถานที่เปิดเผย
ในที่สาธารณะนะครับแล้วก็ซึ่งคนถ่ายคลิปเนี่ย
ก็เป็นเพื่อนๆของน้องเขานะครับ ก็ยังยืนยันว่าตำรวจไม่ได้ทำร้ายนะครับ ซึ่งทางผู้กำกับการสนราชบุรณะบอก
ว่าถ้าเกิดทางฝั่งของไว้เขายืนยันว่าเขาถูกทำร้ายก็สามารถมาแจ้งความได้นะฮะก็จะได้ดำเนินคดีกันไปยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายส่วนข้อหาเรื่องจักรยานยนต์เนี่ยไว้เจ้าของรถก็มีเรื่องส่งเสียงดังถูกปรับไปร้อยบาทนะ

ก็ถ้าจะมาแจ้งความตำรวจบอกว่าก็มาแจ้งความได้
แต่ตำรวจก็ยืนยันว่าเป็นความพยายามในการควบคุมตัว